คุณผู้ชมถ้าตื่นเช้ามาจะไปแปลงฟัน
แล้วไปเจอน้ำสีแบบนี้จะแปลงลงไหมไปดูครับ
พี่พี่ ชาเย็นแก้วหนึ่งชาเย็นแก้วหนึ่งชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ หัวจะปวดถ้าวันนี้หนูไม่ได้กินชาเย็น ชาเย็นแก้วหนึ่งชาเย็นแก้วหนึ่งชาเย็นแก้วหนึ่งค่ะ อยู่ไม่ไหวถ้าหนูไม่ได้กินชา เดี๋ยวนั้นนี่มันชาไทยหรือเปล่าคะ
นึกว่าก๊อกมันต่อมาจากว่าตู้ชาเย็น

สีมันเหมือนชาเย็นชานมเย็นนี่แหละ

คือถ้าชมพู่ตื่นเช้ามาจะไปแปลงฟันเปิดน้ำมาเป็นอย่างนี้จะไป

อยากได้น้ำแข็งมาใส่แล้วกินเป็นชาไทยไปเลยอะค่ะ
ไม่ไหวคุณผู้ชมแล้วนี่คือท่อน้ำปลาปลานะ
อยู่ที่อำเภอราศีสลัยจังหวัดศรีสะเกดครับ
ชาวบ้านบอกโอ๊ยฉันจะอาบน้ำยังไง
ฉันจะแปลงฟันยังไงมันไม่ไหวจริงสีมันเป็นแบบนี้
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าฉันเกิดมาสามสิบสามปีไม่เคยเห็นน้ำปลาปลาเป็นสีแบบนี้มาก่อน
อุตส่าห์เปิดทิ้งไว้ให้ตะกอนมันตกลงไปนะฮะเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยจะใส่เท่าไหร่นะคุณผู้ชม
แต่ครั้งนี้มันแบบสีแบบนี้เขาไม่ไหวเหมือนกันเราเอาผ้าเช็ดดูมันก็สีส้มสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้
ชาวเน็ตเข้าไปโอ้โหเปิดร้านขายชาแทนเถอะอะไรแบบนี้เพราะมันสีมันก็น่ากินเหมือนกันนะครับ
ขณะเดียวกันสองวันที่ผ่านมานะครับทางเพจเทศบาลตำบลเมืองคงที่ราศีสไลยเองก็มีการโพสต์ประชาสัมพันธ์
เขาบอกว่าเขามีการล้างทำความสะอาดถังน้ำดีประจำเดือนพฤษภาไปแล้ว
โดยขอให้ผู้ใช้น้ำสำรองน้ำเอาไว้ให้ใช้อย่างเพียงพอก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า
สีที่มันเป็นสีแบบนั้นมันเป็นเพราะมันเป็นน้ำที่เขาค้างจากการทำความสะอาดหรือเปล่า
นะฮะแล้วมันเป็นพื้นที่เดียวกันหรือไม่อย่างไรคงต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
เพราะน้ำแบบนี้ชาวบ้านก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะนะครับ